ใครมากลอะไรแถวนี้ อ้าว นี่ไง เจ้าทุย ตามหาตั้งนานมานอนกลอยู่นี่
ตื่นเนี่ยจะไปทำไร่ไถนาเนี่ยแม่มันหลับสบายอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะทักทายกันวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะคะ
หลายคนคนกรุงคนเมืองไปทำงานใช่ไหมคะ
พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะคะก็เตรียมพร้อมที่จะไปทำไร่ไถนาด้วยเหมือนกัน
ฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาพบกันก็คนทำไร่ทำงานไงคะ
มาได้ผลดีแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันหน่อยจะบอกคุณผู้ชมว่าช่วงนี้นะคะตลอดทั้งสัปดาห์เลยตั้งแต่ภาคเหนือไปจนถึงภาคใต้เจอฝนกันทั่วหน้าตกหนักบ้างเบาบ้างก็ว่ากันไปกระจายกันแต่ละพื้นที่ส่วนภาคใต้นะคะสิ่งที่ต้องระวังกันอยู่นั่นก็คือเรื่องของคลื่นลมค่ะสังเกตนะคะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดขึ้นไปทั้งแถบอ่าวไทยนะคะแถบอันดามันรวมถึงภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายหลายพื้นที่นะคะ
รวมไปถึงกลุ่มฝนที่ปกคลุมอยู่บริเวณแถบตะวันตกของประเทศนะคะแถบนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยและภาพรวมวันนี้ฝนก็กระจายกระจายนะคะตกตั้งแต่ร้อยละยี่สิบถึงหกสิบอย่างภาคเหนือก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกมากที่สุดร้อยละหกสิบนะคะแถบแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากนี่เจอกันเยอะส่วนภาคอีสานเบาลงมาหน่อยนะคะร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือเรื่องของน้ำป่าไหล
ถล่มแล้วก็ฝนตกสะสมกันด้วยส่วนภาคกลางค่ะมีฝนโดยเฉลี่ยประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่แถบแถบตะวันตกของประเทศเนี่ยแหละค่ะเจอเยอะนะคะแล้วก็เฝ้าระวังเรื่องการขับรถขับราด้วยไปไหนถนนมันลื่นนะคะภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ตราดและจันทบุรีนั้นต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษแล้วก็คลื่นด้วยนะคะเพราะว่าอ่าวไทยตอนบนเนี่ยจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรถ้า

ขอฝนปลุกให้หน่อยแล้วกันนะ มาสมดังใจวันนี้ดิฉันต้องโชคดีแน่เลยนะคะไปทำไร่ไถนาดีกว่าสวัสดีค่ะ ไป